ไปดูแม่แมวฮะแม่แมวแอบไปคลอดลูกนะฮะไปออกไปออกลูกสองตัวนะครับ
ในห้องเครื่องของรถเก๋งนานสองวัน
เจ้าของรถเชื่อว่ามาให้โชคฉันแน่ทะเบียนรถต้องมา
ค่ะ นี่โอ้โหเปิดภาพแรก ภาพแรกด้วยทะเบียนรถเลย
กรุงเทพมหานครของนางสาวนิดาจันทวงอายุสามสิบหกปี
จอดอยู่ในหอพักแห่งหนึ่งนะครับในหมู่บ้าน
สินทิวาธานีตะบนสามเรือนอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ในห้องเครื่องของรถได้ยินเสียงแมวมาร้องออกมา

กู้ภัยอายุทยานะครับก้มดู
เห็นลูกแมวสองตัวแล้วก็แม่แมวหนึ่งตัว
อยู่ในห้องเครื่องในซุ้มล้อด้านขวา
นี่แหละครับพยายามล้วงกันใหญ่เลย
เจ้าหน้าที่ต้องใช้กุญแจและเครื่องมือช่างนะครับ
อดน็อตแล้วก็พยายามช่วยแมวออกมา
ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก็เอาลูกแมวออกมาได้
สองตัวสีออกทองซะด้วย
ตัวยังเล็กอยู่เลยนะนิดเดียวเอง
ส่วนแม่แมวมันเห็นคนมาลุมเยอะตกใจหนีไปเลย

นางสาวนิดาเจ้าของรถยนต์เนี่ยเล่าบอกว่า

ทุกเช้าต้องขับรถยนต์ไปทำงาน
แต่เมื่อวานเนี่ยขับไปทำธุระในเมือง
พอกลับมาได้ยินเสียงลูกแมวมันร้องจากไหนว่ะ
พยายามก้มดูตามเสียงก็เห็นแมวสามตัวอยู่ในห้องเครื่อง
พยายามจะเอาออกแต่เอาออกเองไม่สำเร็จ

แต่ที่น่าตกใจคือเมื่อสองวันที่แล้วครับคุณผู้ชมครับ
เห็นแม่แมวมันมาเดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ใต้ท้องรถ
คาดว่าแม่แมวมันน่าจะหาที่ออกลูก
เพราะดีนะลูกแมวเนี่ยไม่เป็นอะไรเพราะติดรถออกไปด้วย
โบราณเชื่อว่าถ้าอะไรนะแมวมาหาหมามาสู่จะให้โชคให้ลาบไง
คนที่อยู่หอพักก็ถ่ายรูปทะเบียนรถกันสิ
บอกว่างวดนี้ต้องจัด
เลขที่คุณผู้ชมเห็นไปป้ายทะเบียนตอนภาพนี้แหละครับ

คือถ้าสตาร์ทรถรับรองจะตายแน่นอนนะฮะ